ท่านผู้ชมครับมีเรื่องที่เกิดขึ้นกับเด็กชายเป็นเด็กนักเรียนวัยสิบห้าปีคนหนึ่ง

น้องเนี่ยถูกคนปาก้อนหินใส่ตาแล้วก็โดนตาข้างขวาตอนนี้
หมอบอกว่าไม่รู้ว่าจะบอดหรือเปล่า
โอกาสกลับมาเห็นตามปกติเนี่ยมีไม่มาก

สืบเนื่องจากขี่จักรยานยนต์ไปนะครับ
แล้วไปเจอรถคันหนึ่งที่ปลาหินใส่
ซึ่งน้องบอกว่าผมจำได้ รถคันนี้เป็นรถของอาสาสมัครตำรวจบ้าน
อยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม

โอ้โห แล้วคนที่เป็นอาสาสมัครตำรวจบ้านที่เป็นเจ้าของรถ

ว่าปลาหินจริงเพราะนึกว่าเป็นเด็กแว้น
ถูกต้องปลาหินใส่เด็กที่ขี่จักรยานยนต์มาด้วยกัน

แต่ต่อให้เป็นเด็กแว้นก็ไม่ควรปลาหินใส่นะ

เขาเจ็บเขาตายขึ้นมายังไงอะก็ต้องจับดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนึกออกไหม

แล้วเขาบอกเขาไม่ได้ทำคนแรกนะไม่ได้ทำครั้งแรก
เขาบอกเขาเจอเด็กแว้นเขาทำอย่างนี้อยู่เรื่อย ค่ะ
คือ เด็กแว้นถ้าเขาจะมีความผิด
จะมีปัญหาจากการที่มากระทำการขี่รถก่อกวนเนี่ยก็คือความเดือดร้อนรำคาญ
หรือถ้าไปทำให้ใครเจ็บตายอะไรขึ้นมาก็ว่ากันไป
แต่ไม่ใช่มาปลาหินใส่เขาเวลาเจอเลยเนี่ยนะครับ
ระบุว่าน้องชายของเขาอายุสิบห้าปีถูกคนใช้ก้อนหินคว่างใส่ดวงตา
มีเลือดไหลออกมาแล้วก็ตาบวม
น้องชาย ได้ บอกว่าจำได้ว่ารถคันที่ก่อเหตุ
คันที่คนที่ปลาหินใส่รถยนต์คันนั้นเนี่ย
เป็นรถของอาสาสมัครตำรวจบ้านจุดตรวจวัดละมุด
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ตอนนี้แพทย์ช่วยผ่าตัดให้แล้ว
แต่ยังไม่มั่นใจว่าตาของน้องจะกลับมาใช้งานได้ปกติหรือไม่
เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือ
แล้วก็ดำเนินคดีกับคนที่ก่อเหตุ
จากการตรวจสอบไปนะครับพบว่าคนเจ็บเป็นนักเรียนชายอายุสิบห้าปีนะครับ
ตอนนี้อยู่ชั้นม๓โรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอนครชัยศรี
ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนครปฐม
บอกว่าเส้นประสาทตาแล้วก็ม่านตาขาดหนังตาฉีก
มีเลือดกับน้ำหนองไหลจากดวงตาตลอดเวลา
ต้องใช้เวลารักษาอีกระยะหนึ่งแต่โอกาสจะกลับมามองเห็นได้ตามปกตินั้น
แพทย์บอกว่ามีไม่มากนักค่ะ
เด็กนักเรียนชายชั้นมสามคนเจ็บเปิดเผยแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ทางแพทย์แล้วก็ผู้ปกครองแล้วก็ตัวน้อง
อนุญาตให้ทีมข่าวของเราเข้าไปสอบถามได้นะครับ
น้องบอกว่า วันเกิดเหตุเนี่ยวันนั้นสี่ทุ่ม
คืนวันที่หกกันยายนคุณเขียนมาสอน
กับเพื่อนรวมเก้าคนขี่จักรยานยนต์มากันห้าคัน
จะไปหาเพื่อนที่อยู่ในตำบลวัดละมุด
ไปถึงเพื่อนไม่อยู่บ้าน
เขาก็ขี่รถกลับกัน ห้าคันเก้าคน
ระหว่างทางไปเจอกระบะอีซูซูสีบรอนทอง

ซึ่งเขาบอกว่าเขาจำได้ว่าคนขับ
คือนายบรรจงทัพทิมทองหรือว่าดาบช้าง

เป็นอาสาสมัครตำรวจบ้านเป็นคนขับมีผู้ชายอีกคนนึงนั่งอยู่กับคนขับ
เบาะข้างหน้าท้ายกระบะมีอาสาสมัครตำรวจบ้าน
นั่งอยู่อีกสี่คน รวมแล้วหกในรถกระบะ
พอเห็นกลุ่มวัยรุ่นเด็กกลุ่มนี้ขี่จักรยานยนต์มาห้าคัน
รถกระบะได้ชะลอหยุด แล้วดาบช้างซึ่งเป็นคนขับ
ได้เปิดกระจกรถกระจกลงมา ก่อนจะตะโกนอะไรบางอย่าง
แล้วก็มี คนที่อยู่ท้ายกระบะ ทำท่าเหมือนจะลุกขึ้น
ก่อนจะปลาหินใส่กลุ่มเด็กเด็กก้อนหินเนี่ยมันพุ่งเข้ามา
โดนตาขวาของน้องคนนี้อย่างจังนะฮะจนเหตุการณ์เนี่ยเป็นอย่างที่ท่านเห็น
ก็คือบาดเจ็บแบบนี้เลยนะครับตอนนั้นน้องเขาเป็นคนขี่
เขาเจ็บเขาก็ต้องเปลี่ยนให้เพื่อนเนี่ยเป็นคนขี่แทน
แล้วก็ให้ขี่พามาส่งโรงพยาบาลแล้วก็บอกแม่นะ
เพราะว่าเขากลัวว่าแม่จะเข้าใจผิดว่าเขาไปแว้นไปแข่งรถกัน
แต่ความจริงไม่ใช่เขาขี่จักรยานยนต์ไปหาเพื่อน

ตรงนั้นมีไฟทาง ผมจำได้ยันป้ายทะเบียน
เขาก็ได้ชะลอดูว่าใช่กลุ่มพวกผมเปล่า
พอใช่เขาก็ เปิดกระจกพูดว่า
ว่าเหมือนพูดว่าให้กระทำพวกผม
ว่าหันเหมือนพูดว่าให้ทำพวกผมได้เลยอย่างนี้
ติ๊กยิง แล้วตรงนั้นผมผมก็เห็นด้วยเพราะว่ามีไฟทางเห็นชัดเจน
แล้วน้องคนเจ็บนะให้ข้อมูลเพิ่มนะคะบอกว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยมีกลุ่มเด็กแว้นถูกปาก้อนหินใส่
จนได้รับบาดเจ็บหัวแตกไปตั้งหลายคน
แต่ไม่มีใครกล้าแจ้งความค่ะเพราะว่าก็กลัวถูกจับข้อหาแข่งรถ
ข้อหาแว้นไง แต่น้องเขาบอกว่าแต่ผมไม่ได้แข่งรถนะ
แม่ของน้องคนเจ็บนะคะคุณแม่นัชชาเกิดศรีเพ็งอายุห้าสิบ
ก็คุยกับนักข่าวของเราคือคุยไปน้ำตาไหลไป
คือแม่บอกว่ามันเกินกว่าเหตุจริง
เสียใจมากสงสารลูกมาก
แจ้งความแล้วนะคะที่สพนครชัยศรี
เพื่อเอาผิดกับอาสาสมัครตำรวจบ้านกลุ่มดังกล่าวค่ะ
ทำเกินไปไง เด็กตัวแค่นี้โอ้ มันแรงเกินนะคะตอนแรกไม่คิดว่าโหจะถึงกับขนาดว่าโอ้โห จะบอดเลยหรือไงกะ
แค่เปลือกตาหรือว่ายังไงอย่างนี้ค่ะแต่
เพื่อดูแลความเรียบร้อยของชุมชน
มักจะเป็นเส้นทางที่มีวัยรุ่นออกมาแข่งรถกันเป็นจำนวนมาก
ระหว่างทางเจอกลุ่มคนเจ็บขี่จักรยานยนต์สวนผ่านมา

จึงคว้าหินที่ท้ายกระบะรถมาปลาใส่

เหมือนที่เด็กบอกเลยว่าเด็กแว้นเจอปลาหินกันแบบ

ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุ

เดี๋ยวจะขยายผลต่อไปยังผู้เกี่ยวข้อง

เพราะน้องบอกว่าในกระบะคันนี้เนี่ยมีคนที่นั่งข้างดาบช้างอีกคนนึง

แล้วคนท้ายกระบะนั่นแหละเป็นคนเอาหินป่า
ดาบช้างในรถกระจกแล้วบอกปลาเลยปลาเลย

ก็ต้องโดนกันหมดนะคะอยู่ร่วมในเหตุการณ์ด้วยอะ
นี่คือทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส

นี่มันตั้งใจเนี่ยเอาหินใส่ท้ายกระบะไว้
เจอเด็กแว้นปลาเจอเด็กแว้นปลาใส่เนี่ย
ใช่ค่ะต่อให้เป็นเด็กแว้นคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปปาก้อนหินใส่นะคะ
ต้องทำทุกอย่างตามขั้นตอนของกฎหมายอะนะอืม